ดูคดีฆ่าโหดที่เกิดขึ้นที่ชุมพร

ใช่ค่ะเกิดขึ้นช่วงค่ำที่ผ่านมา

คือเจาะยิงที่อกข้างซ้ายตรงหัวใจเลยค่ะ
ทำให้ผู้ที่โดนยิงเสียชีวิต
แล้วจังหวะที่ภรรยากับลูกสาวนะนะ

เห็นศพผู้ตายโอ้โหกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่

นี่ตอนที่ภรรยากับลูกสาว
มาเห็นศพพ่อหรือว่าสามีของตัวเอง

ซึ่งนางสาวประภัยพรวัยสิบแปดปี

บอกว่าพ่อเป็นคนที่ทำแต่งาน
ช่วงก่อนเกิดเหตุก็ไม่ได้กลับบ้าน
ก็ไม่รู้สาเหตุการที่พ่อถูกยิงครั้งนี้เหมือนกัน
ทีนี้พอให้การกับตำรวจไปได้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
ลูกสาวเป็นลมไปเลยนะคะทำใจไม่ได้
แล้วจุดที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะอยู่ที่ริมถนนสายวัดธรรมถาวรปากตะโก
ซึ่งก็เป็นถนนริมทางรถไฟสายใต้ที่อำเภอทุ่งตะโกของชุมพรนะคะ
ไปเจอศพของนายสมชายเนินทองอายุห้าสิบปี
นายสมชายเป็นพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหลังสวน
สภาพศพตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยลักษณะคือนอนหงาย
กางเกงขาสามส่วนสีดำเสื้อยืดสีน้ำเงิน
แล้วแผลค่ะคุณผู้ชมถูกยิงด้วยปืนลูกซองที่หน้าอกซ้าย
แผลเวอะหวะเลยนะคะกระสุนเนี่ยเจาะเข้าไปที่หัวใจเป็นรู
แล้วก็มีเขม่าวดินปืนติดที่ปากแผล
ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเป็นการเจาะยิงระยะเผาขน
เจาะยิงระยะประชิดตัวแล้วก็ใกล้กันกับศพของผู้ตาย
ท้ายรถเนี่ยนะคะท้ายกระบะเนี่ยยังมีอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกระบบไฟเนี่ย
อุปกรณ์การทำงานของผู้ตายอยู่ท้ายรถ
จากการสอบสวนเบื้องต้นก็ทราบว่าชาวบ้านที่เขาแจ้งเหตุตอนแรก
เขายังคิดอยู่เลยว่าเป็นอุบัติเหตุ
ก็ไม่มีใครกล้าที่จะจอดรถแล้วก็ลงไปดู
แต่ทีนี้ตอนที่ตำรวจได้รับแจ้งก็มาถึงตอนเที่ยงคืนเหมือนกันนะคะ
ทีนี้ก็รู้ว่าเป็นเหตุคนถูกยิงตายอยู่ข้างรถ
เพราะว่ารถกระบะเนี่ยเห็นไหมคะไฟหน้ายังเปิดเครื่องยนต์ยังติดอยู่เลยนะคะ
ส่วนเรื่องของแนวทางการสอบสวนเนี่ย
ลักษณะของรถที่จอดอยู่ในสภาพที่ติดเครื่องยนต์
แล้วก็ไฟเปิดอยู่จอดรถลักษณะเฉียงเข้าข้างทาง
ก็ตำรวจคาดว่าน่าจะมีคนร้ายเดินออกมาขวางรถ
ก็เลยทำให้คนขับรถเบรกกระทันหัน
หลังจากนั้นก็ลงจากรถไปพูดคุยกับคนร้าย
ดังนั้นคนร้ายที่มาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่รู้จักกัน
ทีนี้พอคนร้ายสบโอกาสก็ชักปืนลูกซอง
เจาะยิงเข้าที่หัวใจหนึ่งนัดจนหงายหลัง
แล้วก็ล้มเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ

ว่าอยู่ห่างจากบ้านประมาณสองร้อยเมตรเท่านั้นเอง
แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็สืบสวนเขาก็รู้ว่าผู้ตายเนี่ย
จะหารายได้เสริมด้วยการรับเหมาติดตั้งซ่อมแซมไฟฟ้า
ทีนี้วันนั้นที่เกิดเหตุก็คือเมื่อคืนนี้นะคะ
ผู้ตายเนี่ยจริงขับรถมาถึงบ้านแล้วแต่ก็ไม่ได้ลงจากรถ
แต่ว่าขับเลยบ้านไปจนประมาณสองร้อยเมตรนี่แหละ
แล้วน่าจะมีคนร้ายมาดักรอทำให้ผู้ตายต้องเบรกรถ
แล้วพอลงมาคุยเจรจาบางอย่างตกลงไม่ลงตัว
ก็เลยทำให้คนร้ายใช้ปืนลูกซองเจาะยิงระยะเผาขนนะคะ
หลังจากนั้นคนร้ายก็หนีไปจนภรรยาแล้วก็ลูกสาวเนี่ย
วิ่งมาเจอพอมาเห็นศพก็ร้องห่มร้องไห้
ทีนี้ปมสังหารตำรวจก็เลยตั้งเอาไว้สามประเด็นค่ะ
ประเด็นแรกน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว
ส่วนประเด็นที่สองอาจจะเป็นเรื่องชู้สาว
แล้วก็ประเด็นที่สามอาจจะขัดแย้งกันเกี่ยวกับธุรกิจรับเหมา
แล้วก็คาดว่าคนร้ายน่าจะมีสองคนขึ้นไป
ทีนี้ตำรวจก็ต้องเรียกทั้งภรรยา
เรียกทั้งลูกสาววัยสิบแปดปีมาสอบปากคำอย่างละเอียด

เรื่องประเด็นชู้สาวก็ตำรวจบอกว่า
จากการสอบถามผู้ที่ทราบเหตุการณ์ต่างของครอบครัวนี้
เบื้องต้นก็พบว่า มันมีเรื่องของคนใกล้ชิด
ที่ไปมีความสัมพันธ์ลับอะไรกัน
ชาวบ้านเริ่มพูดให้นายสมชายหรือผู้ตายฟัง
ทำให้นายสมชายไม่ค่อยจะกลับเข้าบ้านเท่าไหร่นัก
เมื่อกี้ที่เห็นที่คุณอาริยาเล่าให้ฟังว่า
นายสมชายขับรถมาที่บ้านแต่ไม่ยอมเข้าบ้าน
ขับผ่านบ้านไปห่างจากบ้านที่เกิดเหตุ

ใช่ค่ะคือขับผ่านหน้าบ้านไปชาวบ้านก็สงสัย
ขับมาถึงบ้านแล้วทำไมไม่เข้าบ้าน
ตำรวจก็ไปสอบถามจากชาวบ้านด้วย
เรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวนี้นะฮะ

ที่ตำรวจยังต้องคลี่ปมนี้นะฮะ
ก็ตั้งประเด็นไว้ทั้งสามประเด็นใช่ไหม
สาวขัดแย้งธุรกิจรับเหมาแล้วก็เรื่องส่วนตัว
ซึ่งตำรวจก็ไม่ได้ตัดประเด็นใดทิ้งนะคะ
ทีนี้ญาติพี่น้องรวมถึงชาวบ้านเพื่อนบ้าน
เขาก็จะบอกว่าผู้ตายจริงเป็นคนขยันนะ
มีน้ำใจอบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือผู้อื่นเสมอเลย
อย่างเวลาที่บ้านของเพื่อนบ้านมีระบบไฟขัดข้อง

นายสมชายผู้ตายจะไปที่บ้านทันทีเลย
แล้วอุปกรณ์ต่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ท้ายรถกระบะ
เขามีเตรียมพร้อมไว้ตลอดเวลา

ว่าผู้ตายมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นค่ะ